พูดถึงทีมชาติไทยที่เตรียมความพร้อมในการลงเล่น
ฟุตบอลโลกรอบคันเลือกนะครับโซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเกมแรกที่ไทยจะเปิดบ้านเจอกับทางเวียดนาม
อากิระนิชิโนนะครับ ก็เดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่นเป็นเวลาสิบวันนะครับ
ฟอร์มไว้ก่อนเบื้องต้นก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อ เรื่องนี้มีการเปิดเผยจากทาง

ของเกมอุ่นเครื่องนะครับมีแน่นอนครับหนึ่งนัด ก็จะเป็นการอุ่นเครื่องกับสโมสรเป็นการอุ่นแบบปิดด้วยครับซึ่งช่วงเวลาก็จะเกิดขึ้นก่อนเจอกับเวียดนาม
ส่วนจะเป็นทีมใดก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้งครับ
เรื่องของตำแหน่งผู้บริการทีมชาติไทยคนใหม่หลังจากที่คุณกิติศักดิ์จำปาทิพพงศ์ลาออกไปนะครับ
จากว่าติดภารกิจส่วนตัวเรื่องของธุรกิจ
สมาคมเนี่ยก็บอกว่ากำลังหาคนมาแทนที่แน่นอนครับ
มีหลายคนเสนอตัวเข้ามาเหมือนกันก็พยายามจะพิจารณาถึงประสบการณ์และก็ความเหมาะสม
รวมถึงช่วงระยะเวลาของผู้ที่เสนอตัวเข้ามาอีกครั้งด้วยครับ
ก็จะเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงประมาณวันที่สิบสิงหาคมครับ
โดยหลังจากกลับมาเนี่ยก็แน่นอนครับ
มีแต่ข่าวลือกันว่าจะเป็นใครบ้างที่เราที่เราทราบกันในข่าว
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
แต่ก็บอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องของการเตรียมทีมไม่ต้องห่วง

ส่วนเรื่องของการประกาศรายชื่อนักเตะเบื้องต้นนะครับ
ก็จะประกาศล่วงหน้านะครับก่อนวันที่สองกันยายนอย่างน้อยสิบห้าวันครับ
เน้นย้ำอีกครั้งนะครับรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ

ไทยเจอกับมาเลเซียวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าครับ
ท้ายเรื่องของผลจับสลากประกบคู่ในรอบรองชนะเลิศกันหน่อยครับ
บอลโตต้าลีกครับนะครับบุรีรำพบกับหนองบัวพิชยะครับ
ทีมจากไทยลีกสองแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ยเชียงรายยูเนเต็ดนะครับแชมป์เก่า
แข่งขันนะครับวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมที่สนามกลางครับ
มีสองสนามนะครับบุญญจินดากับสนามเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพันศามีนบุรี
ซึ่งฝ่ายจัดจะยืนยันอีกครั้งนะครับว่าคู่ไหนจะเตะสนามไหนครับ